ส่วนวอเล็กบอลนะครับก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากสนามที่สองนะครับ
บราซิลเราก็เจอกับเซอร์เบียนะครับซึ่งเป็นทีมดิกรีแชมป์โลก
สองต่อสามเซต ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมของทีมชาติไทย
ที่น่าเสียดายนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยมีเกมกับอิตาลีนะครับ
ในสนามแรกแต่ว่านัดที่สามสัปดาห์ที่สองครับ
เจอของแข็งนะครับอย่างทางเซอร์เบีย
เบียเองก็เป็นชุดที่สองนะครับไม่ได้เป็นชุดหลักอะไรมากนะครับ
แต่ว่าทีมสาวไทยเนี่ยเริ่มต้นได้ดีแต่ว่าก็ต้องเล่นเกมยาวนะครับ
สองเซตแรกเนี่ยทำได้ดีนะครับทำแต้มนำไปก่อนเอาชนะไปได้นะครับ
ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะครับ
แต่ว่าพอเข้าเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่เนี่ย
ฝ่ายเซอร์เบียก็กลับมาท็อปฟอร์มนะครับตีคืนมาได้สองเซตรวด
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือพรพันธ์เนี่ยเจ็บด้วยนะครับ
เซอร์เบียก็เอาชนะไทยไปได้นะครับยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสองนะครับ
ต้องตัดสินในเซตที่ห้านะครับเซตสุดท้าย
แล้วก็สู้กับเซอร์เบียได้ดีนะครับทีมชาติไทยจริงจริงแล้วเนี่ย
ทีมชาติไทยน่าจะชนะแมตช์นี้ด้วยนะครับเพราะว่าขึ้นนำไปก่อน สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหปิดไม่ได้
แล้วเป็นเซอร์เบียที่เข้าป้ายเอาชนะไปครับโอ้น่าเสียดายมากเลยนะครับ
ชนะไปสิบหกต่อสิบสี่สุดท้ายไทยก็แพ้ไปสองต่อสามเซตนะครับ
เกมนี้คนทำแต้มสูงสุดก็เป็นทางซาร่าโลโซนะครับ
หลังทีมชาติเซอร์เบียทำไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทางบุมบิมชัชชุออนโมกศรีนะครับ
ทำได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนตามด้วยพิมพิชยากกรำนะครับ
ทำได้ยี่สิบคะแนนนะครับหลังเกมทางโค้ชด่วนนายศรี
วัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็
บอกถึงอาการบาดเจ็บของพรพันธ์เกิดปราศนะครับ
ภาพรวมก็เจ็บไม่มากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าต้องให้หมอเช็คอีกทีว่ามากน้อยแค่ไหน
ส่วนเกมวันนี้เซตที่หนึ่งแล้วก็เซตที่สองเนี่ยมาได้ดีนะครับ
ในเรื่องของการเล่นนักกีฬาเล่นตามสไตล์ของตัวเองนะครับ
ส่วนเซตสามพลาดเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับ
รวมถึงการบาดเจ็บของพรพันธ์ในเซตที่สี่ก็ทำให้ต้องแพ้ไปนะครับ ได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงนักกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทำให้เรื่องของการกลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเรา
ในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็แต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซตห้านะครับในเรื่องของการทำนะครับ
ทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับ ก็น่าเสียดาย
แต่ต้องขอชมเชยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับ
ต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับ
โดยภาพรวมก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ
เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับ
แต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็ ซีดีมาเองวันนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่น
แล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพอยู่นะครับ
ฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่ไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นครับ
ส่วนทางชัชชุออนโมกศรีนะครับก็เปิดใจนะครับ
บอกว่าไม่อยากให้มีดราม่านะครับอยากเห็นทุกคนเนี่ยมีความสุข
วันนี้ถือว่าเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้วนะครับ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ
ไม่ต้องเสียใจถือว่าได้ซ้อมใหญ่มากับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะครับ

วันนี้ก็เราถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้ว

มีความสุขมากที่ที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ค่ะ
ก็แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
ก็ถือว่าเราก็ได้ซ้อมใหญ่มากมากมากเลยกับกับกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะ
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลย
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่า
ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกแบบสิ้นหวังอะ
คือเราก็อยากทำให้แฟนมีความสุขเหมือนกัน
ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนอีกประเด็นที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บของสองผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับอย่างทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็พรพันธ์เกิดปราดนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ออกมา
อัปเดตอาการเจ็บของทั้งคู่นะครับซึ่งแนนทัดดาวเนี่ยเจ็บบริเวณหลังตอนวอร์มนะครับไม่รู้ว่าเป็นแผลเดิมหรือเปล่าเพราะว่าปีที่
แล้วเนี่ยก็เจ็บหลังจากเกมกับเซอร์เบียนะครับส่วนทางพรพันธ์เกิดปราดเนี่ยก็เจ็บเข่าขวาซึ่งเป็นอาการที่เธอ

ก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ลุ้นขออย่าให้เป็นอะไรบ้างนะครับ
สำคัญเลยเรื่องของตัวเซตเนี่ยโอ้โหตอนนี้ถือว่าขาดแคลนพอสมควรนะครับ

ไปต่อกันที่สโมสรวอเล็กบอลสุพีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับ
เปิดโครงการทิพยะวอเล็กบอลคลินิกนะครับ
โดยทางดรสมพรสืบถวิลกุล
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ
ก็หวังว่าโครงการนี้จะจุดประกายฝันเด็กไทย
ไปสู่นักตบรุ่นยางรุ่นใหม่นะครับ
เพิ่มทักษะพื้นฐานมาตรฐานการเล่นอย่างถูกต้อง
มีผู้ฝึกสอนแล้วก็นักกีฬาของสุพีมนะครับ
ก็นำโดยกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับปลื้มจิตถิ่นขาว
แล้วก็มาริกากันทองนะครับไปสอนทักษะการเล่นวอเล็กบอลเบื้องต้น
ให้กับเด็กนักเรียนจาก สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับในจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชายแล้วก็หญิงอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีนะครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน
แล้วก็ส่งมอบอุปกรณ์การฝึกซ้อมนะครับอาทิตลูกวอเล็กบอล
สนับเข่าเพื่อใช้ฝึกฝนนักกีฬาในระยะยาวนะครับ